เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มยูทูบเบอร์ช่างกล
เขาเรียนอาชีวะแล้วเขามีช่องยูทูปของตัวเองเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับช่างกลที่เคยผ่านศึกทะเลาะวิวาสต่างนานา
แล้วก็กลับตัวกลับใจคือหนุ่มคนนี้ครอบครัวบอกว่าเขาก็พยายามกลับตัวกลับใจ
ไม่อยากมีเรื่องอะไรกับใครแล้วแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาถูกคู่อริมายิงจนเสียชีวิตถึงในบ้าน

มากค่ะ เป็นกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ

เดินมามาซุ่มอยู่แล้วยิงปั้งเข้าไป ค่ะ
นี่คือเสียงของผู้ตาย ค่ะ

วิ่งมาขึ้นจักรยานยนต์ของตัวเองที่จอดอยู่ ข้างซอยบ้านแล้วก็ขี่หนีไปเลย
โอ้โหอุกอาจมากนะครับทุกผู้ชมครับ คือมาซุ่มแล้วก็ รอดูจังหวะแล้วก็ยิงเขานะฮะ
เสียชีวิตเลยนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมา
เป็นบ้านพักในหมู่บ้านพระปิ่นสวนส้ม ตำบลบางโปรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับ กล้องวงจรปิดนี่ฮะของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ทั้งบ้านของเพื่อนบ้านแล้วก็ในซอยนะฮะที่อยู่ข้างบ้าน
มีกล้องวงจรปิด ที่คาดว่าจะเป็นคนร้ายตอนขี่จักรยานยนต์เพื่อมาก่อเหตุ
ผ่านกล้อง หน้าบิ๊กซีสวนส้มนะฮะ จักรยานยนต์ของคนร้ายนี่ฮะ
ขี่มาตามถนนผูกมิตร แล้วเลี้ยวขวามุ่งหน้ามายังบ้านของผู้ตาย
ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีคนร้าย ขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้ากล้องแถวเซเว่น
นี่ฮะ นี่เป็นเซเว่นปากซอยวัดมหาวงตัดปู่เจ้า
มุ่งหน้าซอยเทศบาลปู่เจ้า แล้วก็ไปถึงหมู่บ้านของผู้ตาย
ก่อเหตุตอนห้าทุ่มกว่า หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เดี๋ยวดูในบ้านหน่อยนะฮะที่เขาถูกยิงเสียชีวิต
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายกิตติศักดิ์ อัดประจงอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
แต่ว่าเขายังเรียนสถาบันอาชีวะอยู่นะ คือเปลี่ยนที่เรียนมาหลายที่นะฮะ ค่ะ
โอ้โหนี่คือเลือดแบบหยดเป็นทางเลยค่ะ
คือเขามาเสียชีวิตอยู่ที่ประตูห้องครัวในบ้านนะฮะ
ถูกยิงเข้ามาเนี่ยยังไม่ทราบเรื่องของชนิดปืนนะครับ
แต่กระสุนเนี่ยนะฮะ กระสุนเข้าหน้าอกซ้ายหนึ่งนัดนะฮะ

ใช่ครับอะไรจะโชคร้ายขนาดนี้แล้วไอ้นั่นอะไรมันจะแม่นขนาดนี้

แล้วเข้าหน้าอกซ้ายเนี่ยกระสุนนี่ทะลุหลังไปเลยนะฮะ โอ้โห
ไปเจอหัวกระสุนเนี่ยไปเจาะคาอยู่ที่กล่องรองเท้าหนึ่งหัว
คมกระสุนมันจะโอ้โหอะไรจะคมขนาดนั้น
มีรอยเลือดหยดเป็นทางจากโต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้านเขานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับ
แล้วมีรอยเลือดเนี่ยหยดเป็นทางไปถึงประตูห้องครัว
คาดว่าหลังจากถูกยิงผู้ตายที่ได้ยินเสียงร้องโอ๊ยฮะ
ก็พยายามวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือในบ้าน
แล้วก็มาล้มเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น เป็นฝีมือของใคร อืม
มีคู่อริมีเรื่องบาดหมางอะไรแบบไหนยังไง

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณระวีการได้คุยกับ ภรรยาของ กิติศักดิ์ที่ถูกยิงเสียชีวิต
เธอบอกว่าก่อนที่สามีจะถูกยิงเนี่ย
สามีนั่งอยู่ที่ม้านั่งตรงนี้นี่แหละนี่ฮะ
ที่นั่งคุยกับคุณระวีการเนี่ยนะฮะ
เป็นจุดที่เป็นจุดพื้นที่หน้าบ้าน
คือก็นั่งฟังเพลงเล่นเกมเล่นมือถือตามปกติ
ห้าทุ่มกว่านี่ซ้ายมือคือผู้ตายนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นทุกคนในบ้านขึ้นนอนแล้วนะฮะ
ทั้งตัวเธอที่เป็นภรรยาลูกชายด้วย
พ่อกับแม่สามีด้วยแล้วก็พี่สามีด้วย
ขึ้นไปนอนบนชั้นสองของบ้าน
ตอนห้าทุ่มเนี่ยมีแม่สามีลงมาข้างล่างมาเข้าห้องน้ำ
ก็เห็นว่าลูกชายยังไม่ได้นอน
ถามลูกลูกบอกยังไม่ง่วง แม่ก็กลับขึ้นไปนอน
จากนั้นไม่นานครับห้าทุ่มกว่าก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
คนในบ้านก็รีบลงมาดูกัน
ตอนนั้นเห็นว่านายกิติศักดิ์เนี่ยเขานั่งฟุบอยู่ที่ประตูห้องครัว
ก็พยายามตะโกนเรียกคนในบ้านให้มาช่วยกัน
พ่อก็ลงมาก็มาปั๊มหัวใจลูกชาย
แล้วก็ช่วยกันโทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามช่วยเหลือกัน
แต่ว่าสุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับ เขาเสียชีวิตนะฮะ คนยิงนี่มันเลือดเย็นจริงๆนะพี่คือมันจ้องดูจนว่ามันน่าจะรู้แบบว่าตายแล้วอะมันถึงไปคือมันจ้องดูแน่ใจเลยอะ ปกติถ้า
จนแบบว่ารู้แบบแน่ใจแล้วมันก็ยังวิ่งไปรถปุ๊บ

คือทางภรรยาเนี่ยเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
เป็นคู่อริในสถาบันอาชีวะเก่าของสามี
เพราะสามีเนี่ยเคยถูกไล่ฟันมาครั้งหนึ่งแล้ว
แต่แม้จะเคยถูกไล่ฟันมาแต่สามี ไม่ได้ระวังตัวอะไรเป็นพิเศษนะฮะเธอบอก
บอกแต่เพียงว่าถ้าเกิดศุกร์ไหนเนี่ยมันตรงกับวันศุกร์ที่สิบสาม
ให้เตือนด้วยนะ เพราะจะไม่ออกจากบ้านเนื่องจากเป็นวันดวงตกของเขา
เธอบอกสามีเนี่ยเขาเกิดวันศุกร์ที่สิบสามตุลาคม
หลังจากถูกไล่ฟันก็บอกเอาไว้แค่นี้ นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ในเฟซบุ๊กของ กิติศักดิ์เนี่ยนะฮะ ภรรยาบอกว่าไปพบว่ามีการโพสต์
ท้าทายกันเกิดขึ้นคาดว่าเป็นกลุ่มคู่อรินั่นแหละ
นี่เห็นไหมฮะ มีการบอกพิกัดบ้านด้วย
คือเขาเขาโพสต์ท้าทายเอาไว้แล้วมีคนมาคอมเมนต์อะ อืม นี่อ่าไหน
ดูหน่อยนี่บอกอะไรนะปากหาเรื่อง เดี๋ยวก็หอนอีกนะแล้วคนตายก็โพสต์ปักหมุดเลย
บอกพิกัดบ้านกูบางโปรงสิบตรงข้ามมีซอยตรงเข้ามาเลยบ้านหลังที่สามขวามือ
รถพ่อกูคงจะบอกทะเบียนรอยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ส่งหน้าอีโมจิยิ้ม
ก็มีคนมาเม้นต่ออีก ระวังตัวไว้ให้ดีแล้วก็หัวเราะ
ซึ่งภรรยาบอกกิติศักดิ์นี่เขาบอกเมียไว้บอกศุกร์ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าศุกร์ที่สิบสามเนี่ยให้เตือนด้วยนะถ้าตรงกับศุกร์ที่สิบสามเป็นวันดวงตกของเขา
แต่เมื่อคืนนี่คือพระรหัสสบดีที่สิบสอง ใช่ ค่ะ

ถ้าเที่ยงคืนจะเข้าศุกร์สิบสาม แต่เมื่อคืนเกิดเหตุเนี่ยห้าทุ่มสี่สิบกว่า อืม

นี่ไงเห็นไหม แต่นี่มาซุ่มอยู่ถึงนี่เดินย่องย่องมาซุ่มหน้าบ้านแล้วยิงโป้งเข้าไปเนี่ย อืม ค่ะ

คือตรงนั้นก็หัวใจอะตำแหน่ง
ที่มีคนส่งข้อความมาบอกสามีนะฮะ
ภรรยาให้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราดู
บอกมีคนชื่ออามจะมายิง
ซึ่งไม่รู้ว่าจะใช่ไม่ใช่อย่างไรนะฮะ
แต่เธอบอกว่าได้ส่งหลักฐานเหล่านี้เนี่ยให้ตำรวจแล้ว
เผื่อจะสามารถเป็นหลักฐานในการตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของกิติศักดิ์ไปรับศพ
มาตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดบางย่าแพรกนะฮะ
หลังจากเจ้าหน้าที่นำไปชนะสูตรตามขั้นตอนอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้ว

นอกจากภรรยาพ่อแม่พี่น้องครอบครัว
ก็มีเพื่อนที่มาร่วมพิธีกันอย่างต่อเนื่อง
ทางครอบครัวบอกว่าจะสวดศพสามคืนนะครับ

แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นเด็กช่าง
ก็มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับคู่อริอยู่บ่อยครั้ง
โดยเฉพาะคู่อริต่างสถาบัน
ส่วนเรื่องที่ลูกชายถูกยิงเนี่ย
คุณแม่เชื่อว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างสถาบันอย่างแน่นอน
เพราะลูกเนี่ยเพิ่งมีเรื่องล่าสุด

แต่ลูกชายก็พยายามจะปรับตัวให้ดีขึ้นนะ

บอกกับแม่ว่าจะทำงานเลี้ยงลูก

ก็ทำงานไปด้วยมีเมียแล้วก็มีลูก
ลูกเพิ่งอายุหนึ่งขวบสี่เดือน
กิติศักดิ์บอกกับแม่ว่าจะดูแลแม่ให้สบาย

ก็คือเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัว

ยังตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุไม่ได้
กลัวว่าคนร้ายจะมาก่อเหตุซ้ำอีก

เพราะลูกเนี่ยกำลังกลับตัวเป็นคนดี

แต่สุดท้ายก็มาถูกยิงเสียชีวิต

นั่งเล่นโทรศัพท์พี่ชายเขาอะ

ซึ่งปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปีนะฮะ
แต่ว่าเขาก็เปลี่ยนที่เรียนมาหลายที่นะ
ยังเรียนไม่จบนะฮะท่านผู้ชมครับแต่เขามีช่องยูทูปของตัวเองนะฮะค่ะ
ไม่ทราบว่ามีใคร เคยดูหรือว่าเคยเห็นบ้าง นี่ฮะ ขวามือนี่คือผู้ ตายนะฮะ สาย โลนะครับ สี่ นะครับ แล้ววันนี้เรามาสัมภาษณ์ตามาร์กกันนะครับ
ช่องยู ทูปของเขาชื่อช่อง ตำนานที่ยังหายใจอาชีวะยุคสอง ว่า ชื่อสมาคม
นี่คือยอดผู้ติดตามกับคลิปวิดีโอที่โพสต์เอาไว้
เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการพูดคุยกับเด็กอาชีวะที่เคยสร้างตำนานศึกต่างสถาบัน
แล้วก็มาเล่าประสบการณ์เพื่อให้คนอื่นเนี่ยกลับตัวกลับใจ
ไหนลองดู ยูทูบของ กิติศักดิ์หน่อยมาได้ยังไง

นี่จะเป็นคนที่เขามาเล่า ประสบการณ์ ให้ฟัง ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนะฮะ ตอนนั้น กำลังนั่งรถกลับบ้านเนี่ย แหละ แล้ว ก็ ค่ะ คือคุณ
เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายกับดำเนินรายการสัมภาษณ์
เป็นเจ้าของช่องเป็นพิธีกร คนทำคอนเทนต์เพื่อจะรอมาเรียเก็บค่ำ
แล้วก็เป็นสื่อสะท้อนว่าเราอย่าไปต่อยตีกันเลย

ก็เริ่มช่วง เดือน มิถุนายนปีที่แล้วเองค่ะ เงา เปล่าหา
แล้วเนี่ยแม่บอกอ้าวมาถูกยิงตายซะแล้ว
ก่อนหน้านี้กิติศักดิ์ผู้ตายเคยเรียนวิทยาลัยกรุงเทพช่างนะครับ
แล้วก็เรียนไม่จบก็ออกนะฮะ
มาเรียนต่อปวสหนึ่งนะครับ ที่วิทยาลัยกรุงทนสาขาช่างกลโรงงาน
แต่ก็ยังเรียนไม่จบก็ลาออกมาอีก
กำลังจะเตรียมไปสมัครสถาบันใหม่
ซึ่งทางครอบครัวยืนยันว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับใครนะฮะ
หรือจะมีเรื่องกับต่างสถาบันอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่เคยมีอะไรหนักหนาสาหัส
นอกจาก คู่ขัดแย้งในสถาบันเดิมที่เคยเรียนอยู่
ซึ่งครอบครัวบอกว่าเขารู้กันดีว่าสถาบันเดิมที่กิติศักดิ์เคยเรียนอยู่เนี่ย
มันมีเรื่องไม่ลงไม่ลงรอยกันนะระหว่าง กลุ่มเด็กช่างในสถาบัน แล้วเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน
สองกลุ่มนี้คือกลุ่ม รวมมิตรสำโรง กับกลุ่มกระฉูดพระประแดง
คือทาง กลุ่มผู้ตายเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มรวมมิตรสำโรง
เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนปี
หกห้า ถ้าท่านผู้ชมจำได้มันเคยมีเหตุมีข่าว
นักเรียนอาชีวะสถาบันเดียวกันแทงกันตาย
แทงกันตายที่ปากซอยแบริ่งแถวสุขุมวิทย์ตำบลสำโรงเหนือสมุทรปราการ
ขี่ปาดกันเลยแล้วไล่กันแทงอะ ว้ายตาย นี่
คือตายไปคนนึงนะเห็นไหมฮะนี่เสื้อขาวนี่เลือดแดงเลยเห็นไหม
แล้วก็ยังมาไล่ฟันกันต่อไล่แทงกันต่อ

คือไม่รู้คนไหนเป็นคนไหนเอาเป็นว่าแทงกันตายไปคนหนึ่ง
ค่ะนี่ยังแทงกันอยู่เลยจนเขาล้มลงไปนอนกลางถนนแบบนั้นอะ
เนี่ยคนนี้เนี่ยแหละเนี่ยคือขี่จักรยานยนต์ไล่กันมาบนถนนเนี่ย

แล้วพอไล่ทันกันเนี่ยลงมาแทงมาฟันกันเลย
คือขี่ปาดหน้ากันเลยอะค่ะเพื่อที่จะให้หยุดแล้วลงมาเนี่ย
ตอนที่ผมอ่านข่าวนี้ในวันนั้นนะคุณอรัชพร

เห็นข่าวนี้เนี่ยนี่เพื่อนก็พยายามพยุงกันไปนะ
ผมคิดว่าโอ้สงสัยต่างสถาบัน
คงมาเจอกันบนถนน แล้วก็ขี่รถไล่กัน ค่ะ
สุดท้ายตำรวจมาไล่ไปไล่มาสถาบันเดียวกัน

โอ้โหนี่ฮะคือเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย
กิติศักดิ์ที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อคืนถูกอีกกลุ่มนึงอะ
หาว่าเป็นคนเนี่ยอยู่บงการอยู่เบื้องหลังไปสนับสนุนให้เนี่ย
กลุ่มพวกนี้มาไล่แทงไล่ฟันกันจนตาย
แล้วทำให้คนในกลุ่มของเขาตาย
แล้วมันก็เลยเนี่ยฮะเหมือนกับตามข่มขู่กันมาตลอดนะ
มีคนขี่จักรยานยนต์มาวนรอบบ้านมาแล้วด้วยเมื่อหกมกราคมที่ผ่านมา
แล้วกระทั่งเมื่อคืนเนี่ยมาซุ่มอยู่ แล้วก็ยิงเขาตายเลย
โดยก่อนที่จะถูกยิงเมื่อคืนนี้ที่ภรรยาบอกมันมีการโพสต์
แล้วก็มีการคอมเมนต์และมีการปักหมุดบ้านกัน

ทางบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องในสถาบันนี่แหละ
ไม่ใช่ต่างสถาบันหรอกเพียงแต่ว่าเป็นสถาบันเก่าที่กิติศักดิ์เขาลาออกมาแล้ว
พี่ชายของผู้ตายนะครับบอกว่าหลังจากน้องชายถูกยิงเนี่ยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะ
ไปเห็นกล้องวงจรปิดอยู่ตัวหนึ่งมีวัยรุ่นสามคนขี่จักรยานยนต์มาซ้อนสามกันนะฮะ มาคันหนึ่ง
แล้วก็มีสองคนไปซื้อบุหรี่นะฮะ เดินมาซื้อบุหรี่กับน้องชาย
ขณะที่วัยรุ่นอีกคนนึงนั่งฟุบหน้า แล้วก็คล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์
ซึ่งทางพี่ชายของผู้ตายเขาบอกเขาก็ไม่มั่นใจนะ
ว่ากลุ่มนี้จะก่อเหตุไม่ก่อเหตุอย่างไรนะครับเพราะว่าในช่วงก่อนเกิดเหตุวันเกิดเหตุ
มีวัยรุ่นมาซื้อบุหรี่หลายคนที่บ้านเขาคงขายของด้วย นี่นะฮะ แต่ก็ยอมรับว่าน้องชายเองเนี่ย ค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่ในสถาบัน ความบาดหมางกับคู่อริต่างสถาบันก็มีอยู่หลายครั้ง
อย่างเมื่อเดือนที่ผ่านมาเมื่อเดือนก่อนน้องชายไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
บังเอิญไปเจอคู่อริเก่าอีก ชื่อมาโนธ แล้วก็ชกต่อยกัน
ซึ่งทางพี่ชายเนี่ยให้น้ำหนักไปไปเรื่องคนชื่อมาโนธนะฮะ
ว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุยิงน้องชายเสียชีวิตค่ะแต่ไม่รู้ว่าคู่อริเก่าตรงนี้เนี่ยมาโนธเนี่ย
เมื่อสองพฤศจิกายนหกห้า เคยโพสต์เอาไว้ บอกว่าเสร็จงานน้องกูเมื่อไหร่
เดี๋ยวมีงานใหม่ของพวกมึงแน่ นั่นไง ก็เลยเชื่อว่า
เสร็จงานน้องกูเมื่อไหร่เนี่ย มันก็คือเด็ก ที่ถูกแทงอะ
อันนี้คือสถาบันเดียวกันแล้วไม่ใช่ต่างสถาบันแล้วถ้าฟังจากพี่ชายอย่างนี้นะ
เพราะสองพฤศจิกายนก็คือที่ว่าเด็กไปแทงกันที่ถนน
เดี๋ยวมีงานใหม่ของพวกมึงแน่แล้วมาโนธเนี่ย
เมื่อเดือนก่อนมาเจอกับกิติศักดิ์ผู้ตายที่ร้านสะดวกซื้อแล้วชกต่อยกัน

พี่ชายก็เลยเชื่อว่ามาโนธหรือเปล่า
เดี๋ยวฟังพี่ชายของผู้ตายหน่อยนะฮะ คือให้น้ำหนักไปที่เขา แต่ผมยังไม่ ไอ้นี่ยังไม่ฟันธงว่าเป็นเขา และช่วงหลังๆเนี่ยจะมีหน้าใหม่ๆมาซื้อบุหรี่เขา เหมือนเขามาดูลาดเราครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจเชื่อว่าจะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะครับ
เชื่อว่าคดีไม่น่าจะซับซ้อนเพราะว่านอกจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน
เห็นคนร้ายตอนมายิงแล้วก็ขี่รถหนีไปเนี่ย
มันยังมีกล้องวงจรปิดที่สามารถไล่เส้นทางการหลบหนีของคนก่อเหตุได้
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
คือฟังแล้วก็เป็นห่วงเรื่องเรื่องการต่อเนื่องแล้วก็แล้วก็ไม่หยุดอะใช่ไหม